เสียหายเรียงรายกันเต็มไปหมดเลย
ทั้งรถหรูสีขาวสีแดง
ไปดูกันนะครับเพราะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
คุณดูสิขบวนรถซุปเปอร์คาร์
เขาวิ่งมาเป็นทิวแถวเลย
เพราะว่าเขาจะไปทำบุญไงคุณ

แต่มาเกิดอุบัติเหตุหลังจากที่

โดยขบวนคาราวานรถหรูซุปเปอร์คาร์ ยี่สิบ คันจากประเทศสิงคโปร์และมาเลเซีย เดินทางกลับมาจากมอบทุนการศึกษาให้
จังหวัดตรัง แล้วก็ผ่านมาที่เส้นของนครศรีธรรมราช ได้เกิดเสียหลักนะครับเฉี่ยวชนกันบนถนนสายบ่อล้อลำทับ
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย

บอกว่าทีมคารวามรถซุปเปอร์คาร์เนี่ย

กลับนำทางมายังถนนสายบ่อล้อลำทับ

ถนนเส้นนี้ค่อนข้างจะคดเคี้ยว

จึงทำให้รถซุปเปอร์คาร์คันสีขาว

ทำให้รถได้รับความเสียหายนะครับ
มีรายงานนะครับว่าถนนเส้นทางนี้อันตราย

มีโค้งหักศอกชัน

ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย

ทั้งคันขาวคันเหลืองคันแดง